แม่ลูกพันล้านตระเวนทำบุญใหญ่แล้วนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ไปทำบุญที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทยจังหวัดนนทบุรี
รวมถึงได้มาพูดคุยเปิดใจกับทางไทยรัฐทีวีช่วงเย็นด้วย
ดูในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์พูดคุยกับคุณทัศนัยโค้ทอง
นี่แหละฮะช่วงจังหวะวินาทีในการพูดคุยกันนะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะนางประคองกิฟสันอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นชาวสุพรรณบุรีและนางสาวเอริกาจัสมินบอลวินกิฟสัน
อายุ ยี่สิบสอง ปีลูกสาวเข้ามาพูดคุยกับทางไทยรัฐนิวส์โชว์
เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ตกเป็นข่าว
ได้รับมรดกจากแม่ของสามีเป็นหุ้นย้ำว่าเป็นหุ้น
บ่อน้ำมันในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
หุ้นรวมมูลค่าเป็นพันล้านบาท
แล้วก็เดินทางกลับมาประเทศไทยเตรียมประกอบธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่ม
ซึ่งเป็นน้ำแร่นี้นะคะโดยนางประคองเปิดเผยบอกว่า
พูดถึงช่วงชีวิตที่ยากลำบาก
ที่เขาบอกว่าระบุว่าตัวเองยากลำบากมากนะคะ
ในช่วงของการใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกา
เพราะสามีป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ตอนที่อยู่สหรัฐอเมริกาแม้ว่าจะมีบ้านอยู่
แต่ทีนี้เงินหมดไปกับการรักษาสามี
เป็นล้านนะคะ ใช่ค่ะเป็นมะเร็งที่ตับนะคะ เป็นล้านฮะ
ถึงขนาดต้องขออาหารจากโบสถ์
โดยไม่ทราบมาก่อนว่าทางบ้านสามีมีฐานะอย่างไร

ครั้งแรกก็ก่อนที่จะไปขอเงิน
ส่วนมากจะได้เงินภาษีตีกลับก็ยังไม่ได้
ก็ต้องไปโบสถ์เนอะขอข้าวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าบ้านมีอยู่แล้วแต่เรื่องเงินเนี่ยไม่มีแน่ ครับ ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่นั้นก็สักอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์
ก็เริ่มหางานทำเองละเริ่มต้องสปีกเอง
โน่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ไม่โทรกลับไปหาแม่แฟน
ว่าขอเงินอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อกันบ้างหรือเปล่า?
คนอเมริกันเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยยุ่งกัน

ใช่เพราะพ่อเขาเนี่ยเป็นคน เหมือนคนอังแลนด์ผู้ดีอะ
ก็จะไม่ค่อย ยุ่งกันเท่าไหร่ นานๆจะโทรกันที ครับ
เราก็ไม่อยากยุ่งกับเขาล่ะ เพราะว่าเขาตอนหลัง อืมอืม
พอประมาณสักเดือนนึงเขาก็ส่งเงินให้เหมือนกัน
ครั้งแรกก้อนแรกมาก้อนเดียวสุดท้าย

ตามข่าวที่ออกมาเห็นบอกว่าวันที่คุณแม่ต้องสูญเสียสามีไป

คำถามคือทำไมถึงมีเงินแค่นั้น
ทางด้านสามีได้มีการทิ้งเงินเอาไว้ให้หรือเปล่า
ระหว่างที่มีการคบกันหรือว่าห่าง

ใช่ใช้เงินไปประมาณล้านดอลลาร์ ครับ

ใช่แล้วก็แม่แฟนก็ยังไม่ได้ส่งเงินให้อะไรอย่างนี้

เริ่มไม่มีตังค์เลยแหละหมดเกลี้ยงเลยวัน
เตือนก็ตอนหลังแม่ก็ส่งมาให้

ขั้นไหน ก็หนู หนูจริงๆคิดว่าก็ไม่ลำบากมากขนาดนั้น
คิดว่าสนุกยังอยู่ได้

ด้วยกับแม่ เพราะว่าแม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษมากหนูก็ช่วยแม่เขียนพูดกับ customer คนอื่นด้วยค่ะครับ อืม ครับ
แต่เราต้องออกจากที่เรียนมาทำงานกับแม่

แต่ว่าหนูคิดว่าจะพักเบรกปีหนึ่งก่อนช่วยแม่ทำร้านอาหารค่ะ
เนี่ยคุณได้รับมรดกเป็นพันล้านขนาดนี้
ก็ตอนหนู สิบห้า ใช่ค่ะ ก็มีจดหมายเข้ามา บ้าน บอกว่าอ่าคุณย่าเสียแล้ว ครับ อืม
ก็ได้มรดกมาเนี่ยค่ะ
ก็คิดว่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อก็ยังคิดถึงเรายังให้เรายังมีจิตใจให้เราอยู่แล้วด้วยค่ะ ครับ
คิดไหมว่าชีวิตวันหนึ่งจากที่เราโอ้โหต้องระบาดช่วยคุณแม่เนอะ
แต่ที่ได้รับมานี่มันมหาศาลมากนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เยอะขนาดนั้นด้วยค่ะ ครับ
หลังจากนี้วางแผนกับคุณแม่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร

ก็จริงกาญจนบุรีนี้ก็เป็นที่ของยาย
เจอน้ำแร่แล้วคิดว่าจะทำโรงน้ำแร่ น้ำดื่ม ค่ะ ครับ ครับ
หลายคนอาจจะยังไม่ได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของคนทั้งคู่ย้อนรอยนิดหนึ่งนะครับ
ว่าเธอเป็นใครอย่างไรบ้างนะฮะ
ตัวคุณประคองมาเจอกับผู้เป็นสามีนะครับ

สามีเดี๋ยวขอดูชื่อนิดหนึ่งนะครับ

ก็มาเจอกับสามีตั้งแต่เมื่อ
ตอนที่สามีมาที่เมืองไทยปี๓๖
ย้อนรอยไปถึงปีสามหกนะครับสามีมา

เป็นคนที่เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่ย่านสุธิศาล

แล้วก็ไปอยู่กับสามีที่เกาะคาไว
ที่ฮาไวน์ประเทศสหรัฐอเมริกา
มีลูกสาวคนหนึ่งก็คือนี่แหละฮะคุณเอริกาจัสมินบอลวิน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นสามีเสียชีวิตลงเมื่อปี สี่สาม
โรคมะเร็งตับด้วยวัยหกสิบเจ็ดปี
ตนและลูกถูกตัดขาดจากครอบครัวบอลวินกิฟสัน
คือตัดขาดจากตระกูลของแม่สามี

แล้วก็เป็นลักษณะของครอบครัวชาวอเมริกัน
ก็คือถ้าสมมุติว่าแต่งงานไปแล้ว
เขาก็จะต้องให้ปล่อยให้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
แต่ว่าทั้งสามคนไม่มีอาชีพนะ

ตัวคุณผู้ชายเองก็ไม่ได้ทำงานอะไร

ต้องดูแลบ้านดูแลสามีที่ป่วย
แล้วก็ได้เงินจากแม่สามีเดือนละ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ

แต่ว่าหลังจากที่ตัวผู้ชายเสียชีวิตไปนะครับ
เธอมีเงินติดตัวไม่ถึง๑๐๐ดอลลาร์สหรัฐ

ต้องไปขอข้าวจากโบสคริสต์ระแวกบ้านประทังชีวิต สิบ วัน
ทำเอกสารขอความช่วยเหลือจากรัฐได้เงินมา สองพัน ดอลลาร์
นำมาเป็นทุนในการนำเข้าสินค้าไม้แกะสลักจากเมืองไทยไปขายที่ฮาไวน์เนี่ย

ก็เลยนำเงินที่เหลือส่วนหนึ่งไปเปิดร้านอาหารไทยชื่อกิ่งบัว
แล้วก็ตัวลูกสาวต้องลาออกจากการเรียนหนังสือ

ชีวิตยากลำบากเป็นสิบสิบปี
จนกระทั่งแม่สามีเสียชีวิต
และอยู่ทนายความมาบอกว่า
คุณได้รับมรดกเมื่อจัดสรรปันส่วนแบ่งกับคนในครอบครัวในตระกูล
บอวินกิฟสันเรียบร้อยแล้วคุณได้รับมรดก สิบหก
รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งพัน ล้านบาท
รวมถึงหุ้นธนบัตรหลักทรัพย์และอื่นอีกนะครับ
นั่นแหละฮะจึงเป็นที่มาของชีวิตคนทั้งคู่ที่ก่อนหน้านี้ก็ทนลำบากเหมือนกัน
โดยไม่รู้ว่าผู้เป็นพ่อมีฐานะ
และเมื่อสักครู่นี้นะคะน้องเอริกาเขาบอกว่า
หลังจากนี้จะกลับมาอยู่ที่เมืองไทย
กลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วคุณแม่ก็อยากที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานผลิตน้ำแร่
เพราะว่าในพื้นที่ของคุณยายที่จังหวัดกาญจนบุรี

ตั้งโรงงานผลิตน้ำแร่ในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

ตั้งเป็นโรงงานซื้อเพิ่มอีกสองแปลง

สู้ชีวิตแหละไม่ใช่รอรับมรดกอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องทำบุญทำทานกัน
ใช่ค่ะตอนนี้ตระเวนทำบุญนะคะ
เมื่อวานนี้ไปมอบนมกล่องและเงินสด
สนับสนุนบ้านเด็กอ่อนพญาไทยในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เงินที่มอบให้กับบ้านเด็กอ่อนพญาไทยก็หนึ่งแสนบาทนะคะ
แล้วก็มอบเงินสดให้กับพี่เลี้ยงอีกสามสิบสองคน
เป็นกำลังใจให้กับพี่เลี้ยงนะคะได้ไปคนละ สามพัน บาท
นางประคองบอกว่าอยากช่วยเหลือพี่เลี้ยงเด็กที่นี่
เนื่องจากพี่เลี้ยงเด็กรายได้น้อย

ก็เลยอยากจะมอบเงินเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจ
พร้อมเตรียมมอบเงินช่วยเหลือบ้านเด็กอ่อนพญาไทย
เป็นรายเดือนต่อไปอีกด้วยค่ะ
อกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังทราบมาว่า

โดยเป็นแม่บุญธรรมของทั้งคนไทยและต่างชาติหลายคน
รวมถึงคนในวงการบันเทิงของเราด้วย
ก็คือเป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะคุณแมงปอชนทิชา
แล้วก็มีคุณลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรี
ซึ่งเป็นนางแบบและนักแสดงชื่อดังอีกด้วย
ที่เป็นลูกบุญธรรมแต่ว่าไม่ได้มีการจดนะคะ
ทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมแต่นับถือกันเป็นแม่เป็นลูก
ก็คุณประคองเขาก็บอกว่าเขารู้จักคุณแม่ของน้องแมงปอชนทิชา
แล้วก็เมื่อวานผู้สื่อข่าวไทยรัฐหนังสือพิมพ์
ก็ไปสอบถามน้องแมงปอเหมือนกัน
งปอเขาก็บอกว่าก็รู้จักกับแม่ประคอง
เรียกแม่ประคองนะตั้งแต่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา

เมื่อแม่ประคองมาประเทศไทยก็จะบอกให้ตนเสมอ

คือรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนจะรับมรดกนะ
ไม่ใช่พอมีมรดกมารู้จักกันเป็นญาติกัน
แต่คุณแม่ประคองบอกแบบนี้เปิดเผยออกมาแบบนี้
ตอนนี้นะจ๊ะหลังจากที่เป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน
เช้าเมื่อวานที่ผ่านมามีเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตาม
รวมถึงญาติที่มีทั้งสนิทและไม่สนิท
บางคนเป็นญาติที่ไม่รู้จักว่าเป็นญาติหรือไม่

ได้โทรศัพท์มาขอยืมเงินและขอเงินเป็นจำนวนมากแล้ว

ซึ่งบางรายเอ่ยปากขอเงินถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่ตัวเองก็ต้องปฏิเสธไปแล้วต้องปิดโทรศัพท์มือถือ
ประคองบอกว่าเรื่องมรดก

เพราะคุณย่ามอบให้กับลูกสาว

หลังจากนี้จะมุ่งมั่นทำธุรกิจน้ำแร่ในประเทศไทยเป็นหลัก
และแวะเวียนไปดูบ้านที่รัฐฮาไวน์สหรัฐอเมริกา
แล้วก็ย้ำว่าจะใช้เงินอย่างประหยัด

คุณผู้ชมส่งเฟสเข้ามาก็แซวกันขำ
ผมเป็นญาติด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะนะคุณผู้ชม

จิตใจที่ดีของครอบครัวนี้

ก็เดินทางลงพื้นที่บ้านหินดาดที่หมู่๑
ตำบลสากรนิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

เกี่ยวกับเรื่องราวของนางประคองแล้วก็นางสาวเอริกา
พบว่านอกจากได้ซื้อที่ดินที่กาญจนบุรี
โชคดีที่ไปพบบ่อน้ำแร่อีกสามบ่อแล้ว

คุณประคองเองยังได้ซื้อที่ดินเพิ่มอีกสองแปลง

และกำลังปรับปรุงบ้านจากเดิมที่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว

ให้มาก่อสร้างแบบบ้านปูนชั้นเดียวสไตล์ยุโรป
ก่อสร้างได้ประมาณร้อยละหกสิบแล้วนะครับ
และมีการปรับพื้นที่ประมาณสองไร่
เพื่อเตรียมสร้างอาคารโรงงานน้ำดื่ม
โดยมีทีมช่างจากกรุงเทพเป็นผู้รับเหมาในการก่อสร้างแล้วนะครับ
และผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบกับพระมหาวริศ
ปสันโนเจ้าอาวาสวัดทาน้ำร้อยทานน้ำร้อน

ก็จะมาแวะเวียนทำบุญเป็นประจำเมื่อครั้งที่เดินทางกลับเมืองไทย

คุณแม่ประคองมีความคุ้นเคยกับวัดทานน้ำร้อนมาตั้งแต่อดีต

สมัยก่อนเวลาแม่ประคองเดินทางไปกรุงเทพ
ก็จะมาบอกเสมอว่าค่ารถไม่มี
ไม่มีค่ารถเดินทางและค่าใช้จ่าย
ที่ผ่านมาก็จะมายืมหลวงพ่อบ้าง
หลวงพ่อก็มีเมตตาเสมอมา
และเมื่อกลับมาบ้านทีเรานะทีไรนะฮะ
คุณประครองก็จะนำเงินมาคืนทุกครั้ง

เรียกว่ามีความผูกพันและเคารพนับถือเจ้าอาวาสรูปก่อนเป็นอย่างมากนะครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้วหลวงพ่อได้มรณภาพลง
ประคองก็ได้บริจาคปัจจัยสร้างเมนลอย

หลังจากที่พระมหาวริสได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส
ยังมาช่วยงานปิดทองฝังลูกนิมิตร
ที่วัดทาน้ำร้อนเมื่อสามปีที่ผ่านมากับลูกสาวอีก
โดยบอกว่าคุณแม่ประคองเป็นประธานเจ้าภาพให้ในงานครั้งนั้น
โดยบริจาคเงินจำนวน ห้า ล้านบาทในการปิดทองฝังลูกนิมิตร
ที่สำคัญเป็นคนที่มีจิตใจงดงามมีเมตตาเสมอ
ทำบุญกุศลเก่งเป็นคนพูดจริงทำจริง

ทุกครั้งที่ผ่านมาก็จะแวะมาที่วัดเป็นประจำ
เพื่อการทำบุญนั่นแหละครับ
นี่แหละฮะแล้วก็คุณแม่ก็จะส่งเสริมเรื่องของการศึกษานะ
เพราะว่าบอกไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ
แต่ก่อนตัวเองก็เป็นแค่คนช่างเสริมสวย
ชีวิตทนยากลำบากมา
โดยที่ไม่รู้ว่าครอบครัวของสามี
เขาจะไปมีหุ้นบ่อน้ำมัน
หรือจะไปหุ้นพันธบัตรอะไรต่างอาณาเนี่ย
ทนแล้วก็สู้ชีวิตมาสิบปีกับลูกสาวเนี่ย
ค่ะก็ดูแลสามีเป็นอย่างดีจนกระทั่งนี่แหละค่ะ

เพราะว่าการแบ่งมรดกคือทางครอบครัวของสามี

แล้วก็แบ่งให้ลูกอีกสองคน
ที่เกิดจากภรรยาภรรยาพ่อเดียวกันนะครับ
แล้วก็แบ่งให้นี่แหละครับน้องเอริกา อีกส่วนหนึ่ง